พูดถึงเรื่องของเครื่องดื่มกันไปเยอะแยะแล้ว
ไปดูเรื่องของของขาวกันบ้าง
เมนูที่คนชอบทานโอ้โหบอกเลยหลายคนชอบทานมาก
เนื้อเนื้อสายเนื้อใครที่เป็นสายเนื้อเนี่ยคุณจะต้องรู้เลยว่าการเลือกทานเนื้อให้มันอร่อยเนี่ยมันเป็นยังไง
เอาล่ะใครพร้อมแล้วเตรียมไปทานกันเลยกับร้านเกาเหลาเนื้อวัวไร้เทียมทาน
นี่เกาเหลาเนื้อวัวไร้เทียมทานราชวัฒน์นะคะ
ร้านอาหารยอดนิยมประจำปี สองพันห้าร้อย
ใครที่เป็นสายเนื้อบอกเลยว่าคุณพลาดไม่ได้นะ
เนื้อโกเบเป็นเนื้อที่แบบนุ่มมากแบบไม่ต้องหมักเลยแล้วเขาทำแบบสดทุกวัน
จากเนื้อโกเบแล้วเนื้ออื่นก็มีให้เลือกเหมือนกันอย่างเช่น
เพียสันนอกรวมไปถึงเครื่องในอะไรแบบนี้จัดเต็มสุดเลยค่ะ
ส่วนใครที่ไม่ชอบความคาวของเครื่องในคุณไม่ต้องกังวลนะ
เพราะว่าเครื่องในที่นี่ไม่ขาวเขาสดสะอาดไม่เหม็นขาวแน่นอน
คุณดูคุณดูสายเนื้อคุณดูดี
บอกเลยว่าคนที่เป็นสายเนื้อเนี่ยคุณจะชอบทานแบบอะไรบางคนเขาก็จะชอบเป็นเครื่องใน

คุณชอบเนื้อแบบไหนถ้าทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ต้องแบบว่าสุกแอบดิบนิดหน่อย

แล้วความพิถีพิถันของร้านไม่ได้อยู่แค่เนื้อ
นี่คุณดูเขาลวกดิพอดีมากเลย
ความพิถีพิถันของร้านก็คือน้ำซุป
ความจะอร่อยของก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่น้ำซุปนะคะ
น้ำซุปเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นน้ำซุปในชามให้ลูกค้ารับประทานได้
เขาใช้เวลาต้มอยู่หลายชั่วโมงมาก
เคี่ยวไปน้ำซุปนี่กลมกล่อมเลย
กินกับเนื้อเปื่อยนี่โอ้โห อร่อย อร่อยบอกเลยว่ามันเป็นสวรรค์ของคน
ครับ ร้านตั้งอยู่ที่ไหนอะบอกแล้วว่าอยู่ร้านย่านราชวัฒน์เพราะฉะนั้นคุณไปเลยถนนพระราม
แยกราชวัฒน์ใครที่สนใจติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้ เราขึ้นให้ แล้วคุณดูดิ อืม อะ อาจจะต้อง โทรสอบถาม ก่อนหรือว่าสั่งไว้ที่ร้านก่อนอ๋อ นี่นี่นี่ เอาก็ต้องติดต่อเบอร์โทรกันไปก่อนนะถ้าจะไปทานนะเพราะในกรุงเทพแล้วก็ร้านอาหารเราก็ไม่ อนุญาตให้ทานที่ร้านนะ เออ
เดี๋ยวจะขับรถไปรับอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ
ความอร่อยของวันนี้ร้านนี้บอกเลยคุณต้องไป
อันนี้เอามาฝากคนกรุงเทพโดยเฉพาะนะ
บอกคนกรุงเทพช่วงนี้เอาจริงหาของทานยากเหมือนกัน
ลองโทรไปสอบถามดูถ้าเขาเปิดก็สั่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็แวะไปรับทานกลับบ้าน

นั้นของกินเยอะนะราชวัฒน์เนี่ยไปบ่อยไปบ่อยของกิน ไปทำอะไร

ไม่ทำไมไม่เคยซื้อมาฝาก